อิจฉาหญิงแอ้นของเราเนี่ยโอ้โหละเล

ใช่ค่ะไม่ใช่แค่หญิงแอ้นที่ชอบเที่ยว
อีกหนึ่งหญิงก็ชอบเที่ยวเหมือนกันหญิงน้ำหวานค่ะ
คุณกมลวันการีพัฒน์วันนี้จะพาไปเที่ยวนะคะ
เป็นแหล่งท่องเที่ยวเชิงนิเวศแล้วก็ใกล้ชิดกับธรรมชาติด้วยค่ะ
อยู่ไม่ไกลจากกรุงเทพมหานครเลยนะคะ
ก็คือที่สมุทรประการนั่นเองกับบ้านขุนสมุทรจีน
พร้อมแล้วตามคุณกมลวันการีพัฒน์ไปกันเลยค่ะ
เสาไฟฟ้าที่ตั้งเรียงรายกลางทะเลอ่าวไทยนี้
ในอดีตเคยอยู่บนผืนดินของชุมชน
จีนจังหวัดสมุทรปราการค่ะ แต่ถูกน้ำทะเลกัดเซาะจนหายไป
ทำให้ชาวบ้านต้องย้ายถอยหนีทะเล

ทุกวันนี้ชาวบ้านต้องปรับตัวอยู่กับธรรมชาติ
และช่วยกันรักษาแผ่นดินที่เหลืออยู่ แต่เรารู้แล้วอะไรจะเกิดอะไรจะมาเดี๋ยวนี้มันทันสมัยเขาจะแจ้งเตือนเราก่อนใช่ไหมไต้ฝุ่นจะโค้ง
ถ้าไม่ใช่น้ำเกิด เราก็ไม่กลัวแต่ถ้าน้ำเกิดเราต้องเตรียมเนี่ยเตรียมพร้อมเรามีเรือมีแพก็เอาของใส่เรือใช่ไหมก็ถึงบอกว่าเราปรับตัวเข้าได้แล้วธรรมชาติไม่มีใครชนะได้แต่เราต้องอยู่กับมันให้ได้แล้วรู้แล้วเดี๋ยวนี้ไม่ใช่สมัยก่อนอะไรเข้าก็ไม่รู้เดี๋ยวนี้รู้หมด
เขาแจ้งเตือนภัยเราหมดอะไรจะเกิด
สิ่งเดียวที่ไม่ได้เคลื่อนย้ายไปไหน

เพียงแต่ต้องยกพื้นสูงลอยขึ้นมาจากพื้นดิน
เพื่อป้องกันน้ำทะเลท่วมถึงค่ะ

เมื่อคนรู้จักบ้านขุนสมุทรจีนมากขึ้น
จึงเกิดเป็นแหล่งท่องเที่ยวเชิงนิเวศ
สร้างรายได้ให้กับคนในชุมชนค่ะ
เมื่อมาถึงที่บ้านขุนสมุทรจีนค่ะ
จะต้องแวะสักการะศาลเจ้าพ่อหนุ่มน้อยลอยชาย
ศาลเก่าแก่ที่เป็นที่ยึดเหนี่ยวจิตใจของชาวบ้านที่นี่นะคะ

ชาวบ้านยังคงมีความเชื่อกราบไหว้บูชา
บนบานศาลกล่าวต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยู่เสมอค่ะ

เป็นรูปไม้แกะสลักทรงเด็กจีน

โดยภายในศาลมีภาพวาดจิตกรรมฝาผนัง
บอกเล่าถึงตำนานการพบเจ้าพ่อ
ที่ลอยน้ำมาติดอวนของชาวประมงค่ะ
จากนั้นไปย้อนรอยประวัติศาสตร์
ชมพิพิธภัณฑ์ชุมชนบ้านขุนสมุทรจีน
ที่ชาวบ้านไปพบเศษซากวัตถุโบราณ

ประเภทถ้วยชามกระเบื้องหายเงินโบราณ
ที่คาดว่าจะมีอายุไม่ต่ำกว่า สองร้อย ปี
มาเก็บรวบรวมไว้ให้คนรุ่นหลังได้ศึกษา
ขุนสมุทรจีนเป็นแหล่งท่องเที่ยวเชิงนิเวศ
ที่มีกิจกรรมตามวิถีชีวิตชาวเล
งมหอยแครงสำรวจเส้นทางธรรมชาติ
ให้นักท่องเที่ยวได้เลือกทำมากมายค่ะ
แต่วันนี้ขอเลือกปลูกป่าชายเลน
เพื่อช่วยกันอนุรักษ์ให้เป็นแหล่งอนุบาลสัตว์น้ำ
และป้องกันหน้าดินพังชะลอคลื่นลมทะเลค่ะ
เที่ยวมาทั้งวันแล้วหากใครเหนื่อยต้องการพักค้างคืน
เอ็นกายรับลมเย็นสูดอากาศบริสุทธิ์
ที่นี่เขามีกระท่อมหลังน้อยริมบ่อกุ้ง

ที่ชาวบ้านในชุมชนช่วยกันบริหารจัดการ

เสียค่าใช้จ่ายต่อหัว หกร้อย บาท
มีอาหารบริการสามมื้อ กลางวัน เย็น และเช้าวันกลับ
ขอบอกก่อนนะคะว่าอาหารหน้าตาบ้าน
แต่รสชาติเหมือนอยู่พัฒนาคาร
โห อาหารทะเลสดน่ากินทุกเมนู
แต่ที่เด็ดต้องยกให้ปูทะเลตัวยักษ์
เนื้อแน่นคลุกข้าวสวยร้อน
น้ำจิ้มซีฟู้ดแซ่บๆอร่อยมาก

ผ้าห่มหนึ่งผืนหมอนหนึ่งใบ

มองไปทางไหนก็ร่มรื่นอิงธรรมชาติ
ช่างเงียบสงบเหมาะแก่การมาพักผ่อนจริงๆค่ะ
ก่อนกลับอย่าลืมแวะเซลฟี่กับหลักกิโลจำลองอันใหญ่

เพื่อบันทึกเป็นความทรงจำว่าครั้งหนึ่งในชีวิต
ที่บ้านขุนสมุทรจีนจังหวัดสมุทรปราการ
กมลวันการีพัฒน์ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน